บางกะปินะฮะที่บอกว่าถูกตำรวจยิงเสียชีวิต

เขาก็สบายใจขึ้นเหมือนกับว่าลูกเขาเนี่ย

ล่าสุดนักข่าวเราก็ไปที่งานศพ

ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

เป็นสถานที่ตั้งศพของนายเอกชัย

ก็ถูกยิงเสียชีวิตที่ถนนร่มกล้า

ก็มีกลุ่มเพื่อนนักเรียนด้วยกันที่เรียนด้วยกันนี่แหละ

ส่วนกุศลให้กับนายเอกชัยท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพื่อนก็บวชให้หลายคนทีเดียวนะครับ
พันธาอากาศเอกนพัศกรบุญรัฐเป็นพ่อของนายเอกชัยเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
หลังจากที่ไปขอดูกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
ส่วนตัวรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่ากล้องวงจรปิดยังใช้การได้
และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งเป็นไปตามข้อเท็จจริง
เหลือเป็นหน้าที่ของทนายความและตำรวจที่จะทำไปตามหน้าที่
โดยยังไม่มีความคิดเห็นที่จะไปร้องเรียนกับผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะอยากให้ตำรวจนั้นทำงานไปตามพยานหลักฐานที่แท้จริงครับ
ใจระดับหนึ่งว่าเราเราเรามีเรามีมีมีกล้องดู ก็คือว่าก็เป็นไปตามข้อข้อเท็จจริงตรงนั้นก็ก็ก็โอเคปล่อยให้เป็นเรื่องของหน้าที่ของตำรวจ นะครับแล้วก็ ความยุติธรรม
รถยนต์ของตำรวจที่ขี่กันตามมาเนี่ยนะ
เห็นนายเอกชัยเนี่ยที่นั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เข้ามากับ
เพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยชิดซ้ายจอดที่ป้ายรถเมย์หลัง
จากนั้นเอกชัยกระโดดลงจากรถ นะฮะแล้วก็ไปยืนจังก้านะ
ยกปืนขึ้นมาเปิดฉากยิงเข้าใส่รถตำรวจที่ตามมาจน
เสียหลักพุ่งเข้ามาชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าตัวโดย
เพื่อนของเอกชัยพยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์หนีไปก่อน
ที่เอกชัยจะวิ่งหลบหนีไปด้านหน้านะครับเนี่ยฮะโดย
คลิปอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่านาทีที่เพื่อนของเอกชัยถูก
ตำรวจชุดที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเตะสกัดจนล้มลงไป
ครับจากนั้นเอกชัยก็วิ่งตามมาและล้มระยะหนึ่งก่อนที่จะ
ขึ้นมาได้แล้วก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจจังหวะนี้เนี่ย
นะฮะจะเห็นได้ว่าตำรวจเสื้อขาวเข้าไปล็อกคอล็อกคอ
เพื่อนของนายเอกชัยที่ใส่หมวกกันน็อกเพื่อเปิดเอาเพื่อ
เนี่ยนะเป็นฉากกำบังตำรวจไปล็อกคอเพื่อนของเอกชัยเพื่อ
เอาเพื่อนเป็นฉากกระบังขณะที่นายเอกชัยเดินถอยหลังเข้าไป
ยิงต่อสู้จนล้มลงไปนะชายที่ล็อกก็เลยเดินเข้าไปยิง
โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดที่ตามมาเข้าไปประชิดตัวพร้อมกับใช้
หมวกกันน็อกฟาดไปที่นายเอกชัยด้วยนะครับอันนี้คือภาพ
ที่เห็นนะเล่าตามภาพทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอก
ว่าก็มีการเดินทางเข้าไปหามรือกับพ่อแม่ของนาย
เอกชัยเพื่อให้คำปรึกษาถึงแนวทางในการดำเนินคดีพร้อม
รับว่าจากคลิปที่เห็นก็เห็นได้ว่าเอกชัยยิงใส่
ตำรวจก่อน และตำรวจก็ทำหน้าที่ แต่ต้องไปดูก่อนว่า
ก่อนเกิดเหตุมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ก่อนที่หรือไม่
ก่อนที่นายเอกชัยจะลงมือยิงเนี่ยเป็นอะไรเหตุการณ์มัน
เกิดขึ้นอย่างไรมาก่อนนะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะเอกชัยลง
มือยิงก่อนแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือตำรวจไป
ล็อกคอแล้วก็มีการเข้าไปก่อเหตุกันไปนะฮะและต้องไป
ดูได้ว่าตำรวจชุดนี้กระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่จาก
การที่เอาปืนไปยิงจนมีคนเสียชีวิตนะครับ
คือทางเรากับครอบครัวมองว่ามันเป็นยังไง อืมอันนี้ก็แล้ว
แต่พ่อเลยแต่ถ้าถามผมในทางกฎหมายมันก็คือการป้องกัน
ตัว มันคือการป้องกันตัวอย่างหนึ่ง ใครป้องกันตัว
คือตำรวจเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ป้องกันตัวจาก
การคือถ้าเราถ้าเราดูทั้งหมดเราจะเห็นว่าคือเด็ก
เด็กเขายิงก่อน เปิดก่อนอะ แต่ทีเนี้ยมันยังขาดอีก อืม
ส่วนหนึ่งก็คือทำไมอยู่ๆเด็กมายิงไง ไอ้ตรงเนี้ย
มันหายไป มันมีแค่ตอนยิงแล้ว เรามองว่าเป็น
การทำเกินกว่าเหตุของตำรวจ ผมจะมองว่าเกินถ้าถ้า
ยิงขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่เกินนะแต่มันมีอยู่จุด
หนึ่งคือจุดที่หลังจากเขาล้มไปแล้วอะอันนี้มีการ

ผมว่าถ้ามันมีการยิงซ้ำมันอาจจะเป็นเรื่องเกินกว่าเหตุ
คือพ่อพ่อเขาติดใจอยู่ไหม
หลังจากเขาดูคลิปเมื่อวานแล้ว

ทุกคนก็เห็นแล้วก็จะเห็นว่าเอกชัยก็ยืนจังก้าแล้วยิงใส่รถตำรวจก่อน
เสียหลักไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ตามมาล้มลงไป
ใช่นี่คือประเด็นสำคัญที่คุณพ่อเรียกร้อง
ว่าจำเป็นต้องฆ่ากันขนาดนั้นเลยไหม
คือพ่อออกมาพูดทำนองว่าตำรวจตั้งใจฆ่าลูกเขา

สำหรับแนวทางในการจะไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างหรือไม่นั้นนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าจะปล่อยให้พ่อกับแม่เป็นคนตัดสินใจว่าจะเดินหน้าร้องเรียนต่อหรือไม่
ซึ่งในเรื่องของคดีความนั้นต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
หลังจากนี้ญาติก็จะนำเท่าอาถิของเอกชัยนั้นไปลอยอังคารที่วัดหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรา
ให้ไหลไปกับแม่น้ำบางประกงตามที่ญาติญาตินั้นได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ